มีผู้ชายคนนึงเมาคลุ้มคลั่งแล้ว
ทำร้ายร่างกายคนในครอบครัว
ทำร้ายภรรยาภรรยาในท้องสองเดือนนะคะ

ก็โดนทำร้ายไปด้วยพี่สาวเอามือถือมาถ่ายคลิป

คลิปนี้ก็คือคลิปที่พี่สาวเป็นคนถ่ายนั่นแหละ

ค่ะ กัมพูไปเอายายมา
ก็เตโอ้แม่มูโตแต่แม่ ก็โตแต่

แม่โมแม่ โหยเห็นไหม

โดนยิงเลยเหรอฮะ นางสาว

คลิปนี้เอาไว้เพื่อเป็นหลักฐานแต่

คลิปพอรู้ตัวปุ๊บเปลี่ยนเป้า

ด้านหลังกระสุนทะลุทองโอ้โหเนี่ย

คนชัยที่บุรีรำตำรวจก็มา

แผล โหยิงจากด้าน โอ้โห

ท้องอะ โอ้โหนี่ดีนะไม่
เข้าจุดสำคัญนะ แล้วทีม

ครับสองจุดนะคะ

พ่อทะเลาะตบตีภรร
ยา แม่มาช่วยห้าม

ชักปืนเจาะหัวแม่เลยอะคือ

สินใจหยิบมือถือมาถ่ายคลิปเอา

นั้นแหละพอน้องชายรู้ว่าเธอถ่าย
คลิปสั่งให้เธอลบพุ่งมา

ก็ยิงใส่เธอเลยนะคะกระสุนเข้า

ไปด้วยนะเอาปืนจ่อหัวเธอด้วยนะแล้ว

จะลบคลิปไหม

อีกเหรอแล้วเธอก็ร้องไห้ออกมา

กันตัวด้วยค่ะ ก็เสียใจน้องไม่น่า
ทำรุนแรงขนาดนี้เพราะพี่

อะไรเลยนานนานพี่มาเถอะ

คลิปเขา เขาก็เลยโกรธ
นี้ ช่วงนาทีตอนนั้นก็คือไม่มีใครช่วยเหลือได้เลยใช่ไหม ไม่มี

แฟนยังหนี ไม่มีใครกล้าแม่
ก็หนีหมด เด็กอีกตั้งหลายคน
กลัวโดนลูกหลงค่ะ จะฝากอะไรถึงน้องชายบ้างไหมคะ ว่าแบบต่อไปอยากก่อเหตุอะไรแบบต้องมีสติอะไรกว่านี้ ค่ะ ต่อไปก็ ขอ

ตั้งสติกว่านี้ก็
ขอให้ไป ใช้ชี

ด้านคุณแม่

อายุเจ็ดสิบสี่แล้วนะคะแม่บอกว่า

ก็เลยไปช่วยแม่
มารู้ทีหลังนะว่าลูกสะพ้าย

แม่ก็ถึงขั้นพูดเลยว่าโอ้โหเนี่ยนะ

เกิดเรื่องแบบนี้

ไม่สบายใจเนอะ ตกใจไหมแม่เมื่อ
คืนลูกชายถือปืนอยู่ด้วย ตกใจเหรอ

ก็กอดอยู่นั่นแหละไม่ลุกเลยใครทำ

ก็ไม่รู้ อยู่ตรงนั้นเลย ค่อย ค่ะ
ยิงตรงไหนตรงไหนก็ไม่รู้

ที่บ้านแต่นักข่าวก็ไม่ได้เข้าไปค่ะเพราะกังวลเรื่องของความปลอดภัยด้วย
คุณจ๋าแจ่มสีก็ตามไปดูเรื่องการทำแผนนะฮะ
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศการทำแผนหน่อย เพราะว่าแต่คนในบ้านเขาไม่ให้เข้านะ
นี่ตรงนี้นะฮะ อันนี้เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหานะครับ
ใช่ค่ะ หรือว่าผู้เสียหายด้วยนี่บังเอิญอยู่บ้านหลังเดียวกันนะครับที่เกิดเหตุนะฮะ
หลังจากที่ทำแผนเสร็จเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมครับ
ตอนที่ทำแผนเสร็จ แล้วคุมตัวผู้ต้องหาออกมา คุณจ๋าแจ่มสีก็พยายามจะถามอยู่นะครับ

ยอมกัน อันนี้เรา

อยากไปคุยกับน้องนี่ ความรู้สึกผมคุยกับน้องว่าทำไมหนูทำไมทำอย่างนี้
ทำเพื่ออะไรลูก ผมเลี้ยงมากับมือน้องคนนี้ไม่อยากพูด พูดร้องน้ำตามันจะไหล
เดี๋ยวสักครู่กลับมาครับท่านผู้ชมครับ